ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีชายอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะครับพลัดตกแพขนานยนต์ที่อยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาและจมน้ำหายไป

ลูกสาวเนี่ยไปเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดบอกว่าลักษณะของพ่อเหมือนคนเมาเหล้าอะครับ
แล้วก็เดินลงไปในแพร่เองทำให้พลัดตกน้ำไปตอนนี้ยังหาไม่เจอ
อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่นี่นี่คือภาพวงจรปิดนะครับขณะที่ชายอายุเจ็ดสิบหกปีทราบชื่อภายหลังคือ
นายนรงสนที่สวนก็ท่าทางคล้ายคนเมาสุรานะครับถือไม้เท้านะฮะมือขวาถือไม้เท้ามือซ้ายถือกระเป๋า
แล้วก็เดินลงไปในแพร่ขนานยนต์ก่อนจะพลัดตกลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จมหายไปครับ
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นท่าเทียบแพร่ขนานยนต์ของบริษัทเพตราครับเป็นแพร่บรรทุกรถยนต์ข้ามฟากข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งอยู่ในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ นะฮะนักประดาน้ำของมูลนิธิก็ช่วยกันงมหาสองชั่วโมง
แล้วก็เดินมานั่งอยู่ในแพร่ขนานยนต์ที่จอดเทียบท่าอยู่สักพักเดินไปที่ท้ายแพร่ขนานยนต์
ก่อนจะเดินลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาเองแล้วก็จมหายไปครับ
ขณะที่นางพิชชาภา เศรษฐนนรกุลนะฮะอายุห้าสิบห้าปีซึ่งเป็นบุตรสาวของนายณรงค์เนี่ยนะ
ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วก็บอกว่าพ่อเป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำเลย
ชาวบ้านแถวนั้นก็ทราบดีและช่วงหลังเนี่ยพ่อพอมาปุ๊บ
ก็จะมีปากเสียงกับแม่บ่อยแม่ก็เลยย้ายออกไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
แล้วก็ปล่อยให้พ่ออยู่บ้านคนเดียวก็จะมาเยี่ยมบ้างในวันหยุดวันว่าง
เพื่อนำเงินไปให้คุณพ่อเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย
กระทั่งมาทราบข่าวว่าพ่อพัดตกแล้วก็จมน้ำหายไป
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นการพลัดตกเองหรือจงใจฆ่าตัวตาย
เพราะคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ชายคนนี้เดินลงไปเอง
นะครับก็ต้องรอแล้วก็ตอนนี้ยังคงต้องงมหากันต่อ
เพราะว่าก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าเป็นอย่างไรนะครับ